เขาก็จัดงานสงกรานเหมือนกัน
แม้ว่าจะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
ที่ต่างประเทศแต่เขาก็จัดสงคราน
แต่ว่ากระแสอเจ้าไปถึงเหมือนกัน
นี่ค่ะทุกคนแต่งกายย้อนยุค
ถ้าไม่ย้อนยุคก็ยังคงคอนเซ็ปต์ผ้าไทยเอาไว้
รวมทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐใกล้เคียง
พากันแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุค

สงกรานต์ สองพันสิบแปด จัดขึ้นบนถนนวูดไซด์อเวนิวในเมืองควีนส์ค่ะ โดยสภาเทศบาลนครนิวยอร์กจัดสรรงบประมาณเอามาให้ แล้วก็อนุญาตให้ปิดถนนสายสำคัญนี้จัดงานสงกรานต์เป็นปีที่ สาม แล้วค่ะ
นายนิพนธ์เพชรพรประพาสกงศูนย์ใหญ่ณนครนิวยอร์ก
รวมถึงกลุ่มนักธุรกิจชั้นแนวหน้าของไทยในนิวยอร์ก

สำนักงานนิวยอร์กร่วมให้การสนับสนุน
จนงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จดีเยี่ยม
ภายในงานมีขบวนแห่นางรำจากภาคต่าง

และปิดท้ายขบวนเป็นขบวนแห่กลองยาวค่ะ
และมีพิธีสำคัญก็คือรถพิธีส่งน้ำพระ
บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง

ดนตรีไทยหน้าตสินศิลปะแม่ไม้มวยไทย
รวมถึงอาหารและขนมไทยงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบ
งานนี้จะจัดขึ้นอีกครั้งนะคะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ

น่ากินส้มตำส้มตำถึงนิวยอร์กเลย

ในลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ทุกคนพร้อมใจการแต่งชุดไทยย้อนยุคเข้าร่วมงานคึกคักค่ะ
งานนี้เป็นงานเทศกาลกลางแจ้งส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยนะคะ
ส่งเสริมให้ชาวต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมสินค้าและอาหารของไทย
เขาบอกว่างานนี้ใหญ่แล้วก็มีการปิดถนนฮอลลีวูด
การค้าของไทยระยะทางกว่าสามกิโลเมตรค่ะ
กิจกรรมช่วงเช้าก็คือเริ่มตั้งแต่ทำบุญตักบาท
โดยมีนายธานีแสงรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแองเจลิส
นำผู้นำชุมชนและชาวไทยจากเมืองต่างเข้าร่วมพิธีค่ะ
จากนั้นคือมีขบวนพาเรทวัฒนธรรมไทย

กิจกรรมเด่นในงานคือการโชว์ทำอาหารไทยของเชฟชาวไทย สิบสี่ คน
จากร้านดังในสหรัฐอเมริกามาทำโชว์
แล้วก็ให้ทานกันเลยว่าฝีมืออาหารไทยจากเชฟไทยมันเป็นยังไง
รวมถึงมีบูธขายสินค้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
อกจากนี้มีเวทีมวยไทยนะคะซึ่งเวทีมวยนี่แหละได้รับความสนใจมากจากชาวต่างชาติ
ซึ่งชาวต่างชาติก็มาชมลีลานักชกทั้งหมด สิบห้า คู่ด้วยกัน
ปีนี้นับว่าประสบความสำเร็จมากค่ะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณหนึ่งแสนคน
ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดให้ชาวอเมริกัน
รวมทั้งชาวต่างชาติอื่นสนใจเดินทางไปเที่ยวไทยมากขึ้น
เวลาที่ สงกรานจริงเขาดูตัวอย่างจากนี้แล้ว
เดี๋ยวสงกรานปีหน้าเดี๋ยวเขามาเลย อ๋อ

นะครับก็แสดงถึงวัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติได้เห็นกันด้วยนะฮะ ครับ โอ้โห